เพราะอะไร ถ่ายตรงนี้ได้อีก

ไหนไฟแช็กอยู่ข้าง ใช่ป่ะหรือมีด

ก็ระเบิดขึ้นมา แล้วเราจะกำจัดมันยังไงดีวะ เออเพราะกำจัดไปมันก็ไม่